ผมก็รู้ว่าผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะมาตั้งแต่ห้าเจ็ดแล้ว
ใช่ไหมแต่ในหน่วยทหารยังขึ้นนายกรัฐมนตรีที่มาจากทหารน่ะคนท่านพลเอกเปรมพศไหนถึงพศไหน
ท่านสุยุทธ์พศไหนอย่างเงี้ยคุณประยุทธ์ก็ตั้งแต่ห้าเจ็ดก็เป็นที่ยอมรับกันอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะจะครบแปดปีวันที่ยี่สิบสี่สิงหาหกห้านะผมจะ
ประกาศก่อนเลย ประกาศก่อนนะผมจะลาออก วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา
คุณหมอก็ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไปตีความสารลำนูน
สารมนุนก็ไม่ต้องถูกเขาด่าอย่างนี้นะฮะบ้านเมืองก็ไม่จะไม่วุ่นวายหรอก

ผมบอกถ้าเป็นผมไง หรือถ้า เอ้าผมดื้ออีกหน่อย
เมื่อผมยังไม่ออกยี่สิบสี่สิงหานะ อะท่านหมอชลน่านยื่นไป
ไปถึงสารมนุนนะผมก็อาจจะประกาศลาออก
หลังจากที่ยื่นไม่จำเป็นต้องมาฟังสารรัฐธรรมนูญนะ
เพื่อความสงบงามในตัวผม
ถูกไหมฮะว่าผมเนี่ยเคารพกฎหมายอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วไม่ต้องให้ใครมาขับไล่หรือไม่ต้องอะไร
เพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองจะพ้นจะรอดไหม
ถูกไหมถ้าเราประกาศนะออกไปเลย

จากนั้นมันก็จะไปถึงขั้น ท่านหมอชลน่านพูดเฮ้ยตอนนี้กูจะอยู่ต่อแล้วเพราะกูชนะมาแล้ว
แต่สำหรับผมผมต้องเอาก่อนยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่สิงหานี่
แต่ในมุมของพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะมองว่าตัวตัวท่านทำผิดอะไร
ก็นี่เห็นไหมศาลท่านก็ยังวินิจฉัยว่า เริ่มนับวาระปีหก
แล้วท่านทำผิดอะไรทุกวันนี้แม้กระทั่งมาเรียกร้องว่าควรแสดงสปิริตลาออกจากนายกตอนนี้
ท่านทำผิดตรงไหนอะไรยังไงก็อยู่ตามกฎหมายทุกอย่าง
ก็คุณรู้อยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะว่าคุณเป็นนายกตั้งแต่เมื่อไหร่
ถ้าบอกตั้งเป็นตั้งแต่ปีหกศูนย์ใช่ไหม ไอ้ก่อนห้าเจ็ดมาเรื่อยนะ ครับ
คุณเป็นแมวเป็นหมาเป็นหมูอะไรล่ะ
เป็นนายกนี่แหละแต่เขา แต่เขาไม่ศาลรัฐธรรมนูญเขาบอก
เขาไม่นับวาระตรงนั้นอันนั้นถือว่าเป็นเป็น เริ่มต้นปีหกสิบนะคุณหมอช่วยหน่อย ไม่ได้หรอก
ถามว่าเขาผิดตรงไหนเหรอ อ่าผิดตรงไหนอ่าพลเอกประยุทธ์
ยอมกัน แต่เราก็มีข้อโต้แย้งอยู่โดยสุจริตเนี่ยเราว่าไปแล้ว
แต่สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องมองว่า แปด ปีที่เขาอยู่มา

ฝ่ายที่สนับสนุนเขาชื่นชอบ

ฝ่ายเชียร์และฝ่ายที่ไม่รับ

พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ไม่เอานี่ก็คือคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศคือไม่เอา
ถ้าคนเคารพตรงนี้เนี่ยอันนี้แหละคือความผิดที่คุณทำให้ประชาชนไม่เอาไง
วัดยังไงวัดตรงไหนเอาเอาเอาอะไรเป็นเครื่องมือวัดนะขณะนี้
วัด ได้ทุกอย่างเลยทั้งเชิงคุณภาพเชิงปริมาณ
ไม่ว่าจะสุ่มสำนักไหนตรวจสอบอย่างไรคำตอบจากประชาชนโดยตรงถามตัวต่อตัว
อันนี้เขาก็ตอบชัดในมุมเขา สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยความเป็นอยู่ความทุกข์ยาก
ความลำบากวิกฤตต่างๆที่ออกขนาดนี้เนี่ยจับต้องได้
ความล้มเหลววิธีการบริหารงานต่างๆเขาเลยต้องการหาอนาคตที่ดีไง
อันนี้แหละคือความผิดของพลเอกประยุทธ์ อย่ามั่นใจว่าจะใช้ระบบเลือกตั้งในครั้งต่อไปเนี่ย
ว่าจะกลับมานะใครเราอาจจะเสนอชื่อเป็นนายกอะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง